อุ้ยแก
นี่คือภาพจากกล้องหน้ารถคุณผู้ชมลองดูนะคะ
เป็นวินาทีที่รถตู้รับส่งนักเรียนเสียหลักอะค่ะ
แล้วก็ไปชนกับรถที่สวนมา
คือจริงแล้วเนี่ยนะคะจะมีรถเก๋งสีดำที่จะแซงซ้าย
รถตู้รับส่งนักเรียนก็เลยเหมือนกับเสียหลักนี่
ก็เลยชนกับรถที่เขาไปเลนส์ปกติของเขาอะนะคะ
แต่มันเนี่ยสวนทางกันพอดีมันเลยเป็นลักษณะของประสานงา

ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะถนนสายพิจิตรศักดิ์เหล็กนะคะ

รถสามคันพังยับเยิน

ชั้นประถมและมัธยมจากโรงเรียนของจังหวัดพิจิตรอะค่ะ
ในจำนวนนี้สาหัสห้าคน
มีน้องนักเรียนเสียชีวิตสองรายเป็นเด็กชายอายุสิบขวบเท่านั้น

คนขับรถเก๋งบอกว่าที่เกิดเหตุมันเป็นทางกำลังก่อสร้าง

แซงซ้ายรถตู้รับส่งนักเรียน
แสงไม่พ้นรถตู้รับส่งนักเรียนเลยเสียหลัก
เบียงไปไปประสานงากับรถตู้อีกคันหนึ่ง
นี่ค่ะลักษณะแบบนี้

วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ
นายพยนต์อัศวะพิชยนต์สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ
ตำรวจสพเมืองพิจิตรตำรวจทางหลวงฝ่ายปกครองขนส่งจังหวัด
ตัวแทนผู้รับเหมาทำถนนสายพิจิตรสากเหล็กไปตรวจสอบเลยนะคะ
เพราะบอกว่าถนนทำอยู่ใช่ไหมคะครับเป็นเลนสวนด้วยอะค่ะ
ลงพื้นที่กันไปหมดเลยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องป้องกันเหตุซ้ำ
ทีนี้ไอ้ที่กำลังก่อสร้างถนนกันอยู่ต้องไปดูซิมีป้ายเตือนไหมสัญญาณไฟต่างมีไหม
พอหลังเกิดเรื่องนี้ก็เลยต้องไปดูค่ะกำชับให้ระมัดระวัง

ที่โรงพยาบาลพิจิตรค่ะ
คนที่บาดเจ็บยังคงรักษาตัวอยู่นะคะ
มีสี่คนที่บาดเจ็บเล็กน้อยคุณหมอให้กลับบ้านไปได้แล้วค่ะ
แต่น้องนักเรียนที่เสียชีวิตล่ะคะคุณผู้ชมค่ะ
คณะผู้บริหารคุณครูของโรงเรียนอนุบาลวชิระ
ที่มีน้องนักเรียนชั้นป สี่ เสียชีวิตไปสองคนนะคะ
ก็มาทำเรื่องรับร่างของน้องที่เสียชีวิต
ประกอบพิธีทางศาสนา
ทางโรงเรียนอนุบาลวชิระนะคะ
นายโสพลเป็นผู้จัดการของโรงเรียนบอกว่า
ตอนนี้มีนักเรียนของทางโรงเรียนรักษาตัวอยู่สองราย
ทีมข่าวของเราไปที่วัดหนองถ้ำที่อำเภอเมืองพิจิตร
เป็นสถานที่จัดงานศพของเด็กชายจิรพัฒน์
หรือน้องโชกุลอายุสิบเอ็ดค่ะ
บรรยากาศเศร้ามากคุณแม่ของน้องโชกุลนางสาววนิดา
คุณแม่บอกว่าวันเกิดเหตุน้องกินข้าวเช้าออกจากบ้าน
ขึ้นรถตู้รับส่งนักเรียนมันก็ไม่ได้มีลางบอกเหตุอะไร
มารู้ข่าวแม่ช็อกเลยรับไม่ได้จริง
แม่เลยบอกว่าคือการใช้รถใช้ถนนเนี่ย
ทุกคนมันต้องระมัดระวังอย่าใช้ความเร็ว
เพราะเนี่ยถ้าพลาดเพียงแค่เสี้ยววินาที
มันหมายถึงการสูญเสียชีวิตนะนี่คือชีวิตของเด็กนะ

วันที่น้องเขาวันนั้นมีรางมีอะไรไหมครับก่อนออกมาทำ เช้าก็ทำยังไงบ้างครับตอนแรกมาส่ง ปกติเลย ก็ จะกินข้าว
จะต้องเอาผ้าห่มไปวันนั้นลืมของ
ค่ะชอบปืนชอบเล่นรถถัง
ค่ะสะสมรถถัง อยากให้เจ้าคุณรู้ว่าแม่รักเจ้าคุณมากค่ะ

จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะคะ
แต่คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันเยอะมากนะคะว่า
มันหลายๆอย่างนะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องของสภาพถนน
มันเรื่องของการขับรถด้วยมันต้องไม่ประมาทจริง
ก็คนขับรถเก่งบอกว่าก็เป็นเส้นทางก่อสร้างแต่จะแซงรถตู้
ใช่ค่ะก็ยอมรับว่าก่อสร้างถนนก่อสร้าง
แต่จะแซงรถตู้รับส่งนักเรียนและแซงซ้าย
ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเส้นทางก่อสร้าง